คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ
หลายคนก็เรียกว่าทำบุญทำทานแล้วก็ทานเจอย่างเคร่งครัดนะครับ
แต่ถ้าไปเจออาหารเจที่ซื้อมาจากร้านอาหาร
แล้วเจอแบบนี้คุณมันเป็นเศษแก้วและเศษเนี่ย

ใช่ฮะชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ยังผมว่านะยังไม่อันตรายเท่าชิ้นเล็กกว่านี้
เพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้มันอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ตักเข้าปากไปแล้ว
อันตรายถึงขั้นแก่ชีวิตได้นะคะนี่ว่าพีคแล้วคำตอบของเจ้าของร้านพีคกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
คือเรื่องนี้นะครับทางโลกโซเชียลเขาเอามาแชร์กันเอามาเตือนกันนะครับ
บอกว่าเศษแก้วอยู่ในอาหาร
พร้อมกับให้รายละเอียดบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปซื้อผัดวุ้นเส้นเจมา
เพื่อมารับประทานขณะที่นั่งกินอยู่นั้นนะครับ
ปรากฏว่าก็คือก่อนจะตักทานก็ต้องเคลียร์ไปเคลียร์มา
เจอเศษแก้วปะปนมากับผัดวุ้นเส้นนี้
ยังเคราะห์ดีฮะที่เศษแก้วเนี่ยไม่ถูกตักใส่ช้อนเอาเข้าปาก
ไม่งั้นบาดปากบาดคอนะฮะแล้วเป็นอันตราย
คุณลงไปถึงหลอดลมบาดหลอดลมอีกนะฮะ
ชายคนนี้นำผัดวุ้นเส้นที่เหลือกลับไปบอกที่ร้านขายอาหารเจที่เขาซื้อมา
ทางร้านตอบเขาว่าไงรู้ไหมคุณ
ตอบมาว่าก็เจอกันหลายคนแล้ว เอ้าคนซื้องง
เอาพี่ถ้าเจอกันหลายคนแบบนี้แสดงว่ามีคนมาร้องเรียนกับร้านพี่
แล้วทำไมพี่ถึงไม่ระมัดระวังในการปรุงอาหารล่ะนะครับ
คือผู้ชายคนที่ไปถามร้านอาหารเขาบอกว่า
อกจากจะไม่ได้รับคำขอโทษใดแล้ว
ได้รับคำตอบแบบแบบนี้เหมือนเป็นการประชดประชันกันอีกนะฮะ
ทีนี้เขาบอกเขาจะไม่อุดหนุนร้านอาหารเจร้านนี้อีกแล้ว
แล้วก็ขอในการถ่ายภาพมาโพสต์ถามชาวเน็ต
บอกว่าจะเอาผิดได้ยังไงจะไปแจ้งความได้ที่ไหนยังไง
แล้วก็อยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
นอกจากเตือนไปถึงคนที่เป็นผู้บริโภคแล้ว
อยากจะเตือนให้หนักเลย

เข้มงวดในการดูแลความสะอาดความปลอดภัย

ระมัดระวังสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้

คุณทำเพื่อให้คนที่เขาทำบุญกันอยู่นะฮะ
เดี๋ยวคุณจะได้บาปซะนะ